ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องมันน่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโควิดฮะ
มีสาววัยสิบเก้าคนหนึ่งหลังจากไปฉีดวัคซีนกลับมา
ฉีดวัคซีนกลับมาออกจากที่ฉีดวัคซีนประมาณสักสองร้อยเมตร
ออกถนนใหญ่สองร้อยเมตรขับรถอยู่ดีเกิดอาการวูบ
วูบแล้วไปชนแบรีเออร์ตู้มจากนั้นหมดสติทันทีฮะ
ห้ามพูดคำว่าง่วงห้ามพูดคำว่าเมาเด็ดขาด
เพราะว่ากำลังไปฉีดวัคซีนไม่มีใครหลับน้อยนอนน้อย
หรือกินสุรามาก่อนไปฉีดแน่นอน
สาวคนนี้คือคุณปัญญาตาแสงวุฒิอายุสิบเก้าเองครับ
เป็นนักศึกษาปีหนึ่งสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สาขาการจัดการระบบการบิน
ยังงงอะถามคำถามเนี่ยอาจจะตอบไม่ค่อยฉาฉานเท่าไหร่
เพราะว่ายังอยู่ในอาการมึนงงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับโตโยต้ายาลิส
ทะเบียนหนึ่งขอไข่คอควายเจ็ดหนึ่งสามสองฮะ
เกร็ดก็คืออำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเอาล่ะค่อยๆใจเย็นเปิดประตูออกมาแล้วคุยกัน
แล้วเปิดประตูออกมาคุยกันใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีนะกว่าสติสัมปชัญญะจะกลับมาได้
สาวคนนี้คือคุณปายตาเนี่ยก็เลยอธิบายอีกทีว่า
เพิ่งไปฉีดซิโนฟาร์มไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มมาเนี่ย
ออกจากจุดที่มีการฉีดเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ขับรถมาอยู่ดีไม่ง่วงเลยไม่ง่วงเหงาหาวนอนใดทั้งสิ้น
ไม่ได้มีอาการมืนเมาด้วยอยู่ดีเกิดอาการวูบฮะ
จำอะไรไม่ได้เลยมารู้ตัวอีกทีชนเป้งแล้ว
พอชนเป้งแล้วก็เคาะดีมากที่ไม่มีเลือดตกยางออกฮะ
ส่วนคุณตาสมศักดิ์คุณตาสมศักดิ์ใครอะ
คุณตาสมศักดิ์แกขายน้ำอยู่ตรงนั้นแกขายกาแฟอยู่กาแฟโบราณ
บอกเห็นแล้วรถคันนี้เขาขับมาด้วยความเร็วต่ำ
อะไรนะความเร็วต่ำถนนใหญ่แต่ขับมาใช้คำว่าโคตรเลย
หนูคนนี้มันขับรถมาช้ามากขับช้ามากคันหลังบีบแตร
คันหลังบีบแตรดังสนั่นถนนเลยแต่สาวคนนี้ก็ยังคงขับช้าอยู่
จากนั้นความช้ากลายเป็นความเร็วฮะจากกลางถนนเลี้ยวซ้ายตูด
มาชนแบรีเออร์ข้างทางจนด้านหน้าเนี่ยมีการยับเยินไปเล็กน้อยนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาวคนดังกล่าวก็เลยยืนยันว่า ครับ
น่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการฉีดวัคซีน
เพราะสันนิษฐานข้ออื่นไม่ได้อีกแล้วไม่มีความจำเป็นใดเลยนะฮะ
เนื่องจากฉีดวัคซีนเท่านั้นสันนิษฐานเรื่องนี้ฮะ